เป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวทะเลถูกไหม
ช่วงนี้หลายคนหน้าร้อนอยากไปเที่ยวกัน
แต่มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะ
คือปลาเต็กเล้งเนี่ยมันกระโดดพุ่งเข้าใส่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
นี่มันยังไง มันจะตัวแหลมๆหน่อยนะ เออ ปากมันแหลม แล้วเนี่ยค่ะนายคนนี้คือนายนพดลศรีงามอายุสามสิบห้าปีชาวจันทบุรีค่ะเขาโดนปลาเต็กเล้งเนี่ยปักคาคอคุณดู ขออภัย โอ้โห
ปากมันจะแหลมเหมือนเข็มเลยอะ ใช่ค่ะมันปักไปที่คอเขาแบบนี้นะคะก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่จังหวัดตราดแล้วก็จังหวะที่กำลังเล่นน้ำกับลูกชายที่อ่าวตาลคู่ที่อำเภอแหลมงอบ
ซึ่งจุดที่เล่นน้ำเนี่ยห่างออกไปจากชายฝั่งประมาณร้อยเมตร แต่จู่ๆนะคะก็ถูกปลาเต็กเล้งเนี่ย
กระโดดสวนเข้ามาแทงเข้าที่ลำคอข้างซ้ายค่ะเห็นแบบนั้นญาติญาติก็เลยพาขึ้นฝั่ง
แล้วก็ให้พลเมืองดีเนี่ยโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอบตบางปิด
นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ ปลาตัวนี้ที่ได้ดูกันเนี่ย
ไม่ใช่ปลาตัวนั้นที่ปักที่คอนะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่านี่หน้าตามันเป็น
จะได้นึกออกว่าไอ้ปลาตะเกลิ้งเนี่ยมันเป็นยังไง หน้าตาแบบไหน
ปากมันแหลมยังไง เอ้าคุณผู้ชมครับญาติของผู้บาดเจ็บยังเล่าให้ฟัง
ว่าขณะที่นายนพดลกำลังเล่นน้ำอยู่ก็ตะโกนบอก
กัดคอกัดคอมันไม่ได้กัดแล้ว มันแทงเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม มันทิ่มเลย
ครับ แล้วอยู่อยู่อะเขาก็ตะโกนมาบอกว่าเขาอะ
โดนปลากัด โดนปลากัดแล้วเราก็ มันชอบหยอกไง
เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง พอมาเห็นแล้วคือปลามันก็ทิ่มคอมาแล้ว
อันนี้ใช่แล้วก็คือทางทางเอ่อ ที่ร้านนะคะ
เขาก็แจ้งให้กับรถกู้ภัยเขามา
แล้วก็นายกเขาก็มาดูนายกอบต.
เขาก็มาดูแล แล้วก็ มาที่โรงพยาบาลแหลมงอบ แหลมงอบก็ส่งมานี่ต่อแต่ก็ยังไม่ได้ผ่าตัดเลย โหแต่
เอาจริงมันน่าตกอกตกใจนะที่โรงพยาบาลครับ
ไปกันที่นั่นดูซิว่าเขาทำยังไงโรงพยาบาลแหลมงอบครับ
ได้ส่งตัวไปรักษาต่อนะที่โรงพยาบาลตราด
คือผู้บาดเจ็บต้องเข้ารับการผ่าตัดเลยนะ
เบื้องต้นหมอเนี่ยตัดตัวปลาออกจากลำคอให้ก่อน
เออเอาตัวปลามันออกก็จะเหลือแต่ปากของปลา
ปากยังคาอยู่ที่คออยู่เลย แต่อย่างนี้ครับ
ยังเคราะห์ดีอยู่หนึ่งอย่างคือไอ้จุดสำคัญที่แทงเข้าไปอะ
คือมันไม่ถูกจุดสำคัญแต่มันเฉียวเฉย คือ โอ้โห
เอาจริงลำคอเราจะมีจุดสำคัญหลายจุดถูกไหม
เส้นลงเส้นเลือดใหญ่มันก็อยู่แถวนั้นนะ
หงอาหารต่างต่างเออแต่พอมันดีที่แทงเข้าไปอะ
มันไม่โดนจุดสำคัญ เขาบอกว่าแทงเข้าไปลึกไหม
ก็ไม่น้อยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้ว
ญาติเขาบอกว่ากว่าจะได้ตรวจนี่นานมาก
คือความล่าช้าในขั้นตอนการตรวจโควิดไงคุณชนะ
แล้วก็ต้องรอผลอีกนะบางที่เป็นชั่วโมงเหมือนกัน
ญาติเขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะได้รับว่าแจ้งว่าจะมีการผ่าตัดตอนสามทุ่มนี่เอง
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่ง
กว่าจะส่งตัวกันไปได้ผ่าตัดตอนสามทุ่ม
เอางี้นะครับไปถามนายสุชาติจิตมุ่งมโนธรรม
นายกอบตบางปิดนะครับที่จังหวัดตราดนั่นแหละบอกว่า
เอาจริงนะไอ้ปลาเต็กเล้งเนี่ยมันไม่ได้ดุร้ายนะ
แต่เรื่องของเรื่องเวลามันตกใจมันจะกระโดดขึ้นมาใส่เฉย
มันเหมือนมันก็บินบนผิวน้ำนั่นแหละ
มันอาจจะบินไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่ามันบินเหรอมันกระโดด
กระโดดจากผิวน้ำไปชนกับนักท่องเที่ยวเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้น
ซึ่งมันน้อยมากโอกาสมันน้อยมากที่จะเกิดขึ้นแบบ
บอกไว้ก่อนเผื่อว่านักท่องเที่ยวดูอยู่
ใครที่อยากจะไปเที่ยวทะเลตกใจไปไปแล้วกลัวปลาแต่ไปทิ่มเอา มันปก
มันไม่ได้ทำแบบนี้หรอกนะเพียงแต่ว่าถ้าบางครั้งบางครามันตกใจ
มันก็โดดแล้วมันไม่ได้มีทิศทางหรอกนะมันตั้งใจจะกระโดดหนีเฉย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะแต่พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว
อบตก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวระมัดระวัง
เพราะว่าเวลามีเรือหรือใครก็ตามนะเข้าไปในอนาเขตของมัน
มันก็จะตกใจไงก็ตกใจแล้วไงมันก็จะกระโดดหนี
หรือที่อบตเขาบอกบินหนีแหละก็เลยอาจจะทำให้เป็นอุบัติเหตุแบบนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเตือนแหละนะคะสำหรับใครจะไปท่องเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
บางทีอาจจะเจอปลาแบบนี้ก็ได้
มันเป็นโอกาสที่น้อยมากเพราะเราก็แทบจะไม่เคยอ่านข่าวในลักษณะแบบนี้เลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวเราก็อาจจะอยู่ในจุดที่เขาจัดเอาไว้ให้
หรือถ้าไม่มั่นใจก็อะอย่าลงไปดีกว่าเดินเดินริมชายหาดไปเอาอย่างนั้นละกัน ดีไหม
เอาที่รู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ไม่อันตรายแล้วกันนะ
ไปเที่ยวที่เขาจัดให้แหละเนาะบางทีไปแหล่งของมันเราก็ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ